คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่สมุทรปราการ
คือพนักงานทำความสะอาดของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งย่านบางพลี

ปรากฏว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งจู่โจมดันตัวเธอเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วก็ลวนลามจับอวัยวะเพศเธอ

แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับมีพลเมืองดีมาช่วยเอาไว้ได้
ผู้หญิงคนนี้ถึงรอดจากการถูกทำอนาจารย์

เป็นนาทีที่คนร้ายผู้ชายใส่หน้ากากอนามัย
ปิดบังใบหน้ารีบวิ่งหนีออกมาจากห้องน้ำหญิง
โดยมีพนักงานทำความสะอาดซึ่งเป็นผู้เสียหายวิ่งตามออกมา
แล้วก็มีผู้ชายพลเมืองดีวิ่งตามออกมาไล่จับผู้ก่อเหตุนะครับ
แต่พลเมืองดีวิ่งตามผู้ก่อเหตุไปไม่ทันเลยจับไม่ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงตีห้าของวันที่สี่มีนาคม
ภายในห้องน้ำปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งถนนเทพารักษ์
กิโลเมตรสิบสามตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
โดยผู้เสียหายก็คือนางสาวทัศนีเนธน้อยนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่เธอเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวเสร็จ
เปิดประตูออกมาเจอผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายยืนจ้องหน้าเธออยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วก็ผลักเธอกลับเข้าไปในห้องน้ำ
ทีนี้ครับนอกจากผลักแล้วยังจับเข้าที่ของสงวนของเธออย่างแรง
ด้วยความตกใจฮะเธอจึงตะโกนขอความช่วยเหลือครับ
ผู้ก่อเหตุชูนิ้วชี้มาไว้ที่ปากของเธอบอกเงียบ
คือเป็นการสั่งเงียบนะฮะแล้วก็ผลักเธอเข้าไปในห้องน้ำ
เธอก็ฮึดสู้เต็มที่นะคุณ
ผลักผู้ก่อเหตุออกไปแล้วก็ยังตะโกนให้คนมาช่วยต่อนะครับ
ทีนี้เด็กปั๊มที่อยู่ห้องน้ำชายซึ่งมันอยู่ข้างกันใช่ไหม
ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเด็กปั๊มผู้ชายก็รีบวิ่งเข้ามา
แล้วก็วิ่งตะโกนด่าผู้ก่อเหตุแล้วก็วิ่งไล่ตามคนก่อเหตุไป
คนก่อเหตุมันกลัวไงมันก็หนีไปใช่ไหมฮะ
แต่ทีนี้ตามไม่ทันนะครับแล้วก็ทราบภายหลังว่าผู้ก่อเหตุย้อนกลับมาที่ปั๊มน้ำมันอีกรอบ
ในวันที่เธอนั้นหยุดงานโอ้โหคือ ผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้กลัวไม่ได้เข็ดนะคุณนะ
โดนจับได้เกือบจะโดนจับได้ขนาดนี้แล้วแต่ยังวนเวียนมาอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ครับ
ตัวผู้เสียหายคือนางสาวทัศนีบอกว่าโอ้โหกลัวเลยตอนนี้ไม่กล้าที่จะกลับไปทำงานอีกจึงแจ้งความไว้ที่สภ.บางพลี
แต่นี่ครับ สิ้นลายแล้วคุณ นี่คือภาพล่าสุดครับ เวลาบ่ายโมงนะฮะ เนี่ย ตัวของผู้เสียหายได้เห็นผู้ก่อเหตุนะครับ อืม ค่ะ
ที่ลักษณะตรงกันกับวันเกิดเหตุเลยสูงประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรตัวเล็กผิวดำแดงยืนฝั่งตรงข้ามปั๊ม ทีนี้ฮะ ผู้เสียหายก็เลยต้องแจ้งคนอื่นๆเด็กวงเด็กปั๊มหรือว่าพลเมืองดีเนี่ยช่วยหน่อยพี่ไปจับกุมให้ผู้ชายคนนี้หน่อยนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยรู้ว่าพลเมืองดีกำลังวิ่งไล่ล่านะฮะผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีไปถึงปากซอยทางเข้าวัดหลวงพ่อโตแต่ทีนี้ไม่พ้นแหละครับพลเมืองดีเขาช่วยกันจับ

และก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ